กันที่สมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพสตรีไทยนะครับ
จัดงานเปิดตัวสมาคมอย่างเป็นทางการครับ
โดยมีคุณจัญญาสว่างจิตรับตำแหน่งนายกสมาคมครับ
วัตถุประสงค์หลักในการก่อตั้งสมาคมครั้งนี้นะครับ
เพื่อต้องการส่งเสริมและพัฒนานักกอล์ฟอาชีพสตรีไทย
ประเทศต่อยอดให้มีคะแนนสะสมระดับโลก
ซึ่งก็จะทำให้นักกอล์ฟอาชีพไทย
มีโอกาสก้าวไปสู่เวทีการแข่งขันระดับโลกได้นะครับ
ปิดท้ายกันที่เรื่องราวของวงการวอเล็กบอลไทยครับ
เรืออากาศเอกจากสุวรรณโตเจริญครับเลขาธิการสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลก็เปิด
ที่มีกำหนดแข่งขันเบื้องต้นก็จะเป็นเดือนพฤษภาคมครับ
เรืออากาศเอกจากสุวรรณก็เปิดเผยนะครับว่า
แต่ทางสมาคมเองก็ยังมีการติดตามดูแลนักกีฬาทีมชาติอย่างต่อเนื่องครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์เรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬา
หรือการส่งเจ้าหน้าที่นักกายภาพติดตามนักกีฬาแต่ละสโมสร
คอยส่งเสริมในเรื่องของกล้ามเนื้อเสริมความแข็งแกร่ง
ซึ่งตรงนี้ครับทางสมาคมก็ยังทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ

กำหนดไว้ก็คือเมษายนเป็นการแข่งขันในวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ที่ศรีสะเกษนะครับ
ส่วนเรื่องรูปแบบการแข่งขันจะพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับ
นั่นก็จะทำให้วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยจะรวมตัวฝึกซ้อมได้เร็วที่สุด
ก็จะเป็นเดือนพฤษภาคมครับ